การนี้ที่นครศรีธรรมราชคือลูกชายเนี่ยค่ะเมาเมาแล้วก็จะมาทำร้ายแม่นะคะสุดท้ายเนี่ยพ่อเข้าไปช่วยพ่อไปคว้า เป็นแบบขาโต๊ะอะแล้วฟาดเข้าไปที่หน้าลูกชายคือลูกชายเสียชีวิตเลยอะค่ะ ตำรวจสภ.ทุ่งสงก็เลยไปตรวจสอบนะคะที่บ้านสหกรณ์นิคมอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้เสียชีวิตคือนายสิทธิศักดิ์อายุสี่สิบสองปี ที่หน้าที่คางมีแผลถูกตีด้วยของแข็งนะคะ ในมือ
ขวาของผู้เสียชีวิตยังกำเหล็กแหลมมาไว้อยู่เลยค่ะส่วนอาวุธที่พ่อฟาดเข้าไปที่หน้าลูกเป็นขาโต๊ะยาว๖๐เซนติเมตรได้นะคะพ่อก็คือนายจำเนียนอายุ๖๑ปีหลังเกิดเรื่องพ่อหายตัวไปเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางตึกก็ตี๒แล้วค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราได้คุยกับนางหนูผ่องอายุ๕๘เป็นภรรยา
เกิดเหตุลูกชายนั่งดื่มเหล้าขาวอยู่คนเดียวในห้องครัวหลังบ้านเมาค่ะลูกชายเมามากโวยวายโวยวายเสียงดังพ่อกับแม่ออกมาเตือนลูกชายเลยโกรธครับลูกไปคว้าด้ามจอบจะเข้ามาฟาดแม่จะมาทำร้ายแม่ค่ะพ่อเข้ามาขวางลูกชายผลักอกพ่อหยิบเหล็กแหลมจะแทงพ่อพ่อเห็นท่าไม่ดีวิ่งไปคว้าขาโต๊ะที่มันหักอยู่อะค่ะ
ฟาดไปที่หน้าของลูกชายนี่คือขาโต๊ะนะคะ จนลูกชายล้มฟุบสลบไปคือตอนแรกยังไม่ได้เสียชีวิต ลูกชายลุกขึ้นอีกค่ะเดินไป เดินไปตากลมที่หน้าบ้านเหมือนไปนอนแผ่อยู่หน้าบ้าน พ่อกับแม่ก็เลยเข้านอน พอตีสองออกมาเข้าห้องน้ำเดินไปดูลูกชายที่นอนตากครับ ลมอยู่หน้าบ้านอ้าวลูกชายเสียชีวิต นี่นะคะ เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ อืม
ตอนที่ไปถึงที่บ้านเนี่ยบ้านก็ปิดเงียบไม่มีใครอยู่ เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูลักษณะการเกิดเรื่องอะนะคะ ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะนางสาวศรีไพรอายุห้าสิบสองบอกว่าเมื่อคืนบ้านเธอจัดงานบวชเห็นผู้เสียชีวิตมางานแต่เท่าที่รู้ผู้เสียชีวิตชอบเสพยา เสพยาบ้าเป็นประจำ เมาอาละวาดทำลายข้าวของอาละวาดที่บ้านเป็นประจำเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพ ครับ
เป็นสิบปีนะคะล่าสุดผู้เสียชีวิตโดนจับไปบำบัดยาเสพติด คุณผู้ชมคะบำบัดได้สองสัปดาห์แล้วออกมายังไงก็เมาอีกแต่เพื่อนบ้านทุกคนพูดเหมือนกันค่ะบอกว่าพ่อของผู้เสียชีวิตน่าสงสารมากเป็นคนดีมากไม่เคยมีปัญหากับใครปกติก็เลี้ยงวัวอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละสงสัยพ่อคงจะเหลืออดแล้วก็ป้องกันตัว

จับไปครั้งล่าสุดก็ของอำเภอ จับไปบำบัดสองอาทิตย์เนี้ยกลับมาไม่ได้ ไม่ได้สองสองอาทิตย์ที คุณผู้ชมคะร่างของนายสิทธิศักดิ์ประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ที่วัดสหกรณ์นิคมทุ่งสงบรรยากาศเงียบเหงาเลยค่ะญาติก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทีมข่าวของเราก็ไปที่สภ.ทุ่งสงนะคะญาติญาติได้พาตัวนายจำเนียนก็คือพ่อของผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือผู้ก่อเหตุนะคะ

ลูกชายคนนี้แสบจริงนะเคยขโมยโฉนดที่ดินไปแล้วอะ แม่ต้องโอ้ยไปหาเงินไปไถ่โฉนดที่ดินคืนมา แม่ตั้งใจจะมอบที่ดินผืนเนี้ยให้ลูกอยู่แล้ว แต่ดูสิแต่ดูลูกทำสิแล้วก็เลยมาเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อน ครับ
เคยมีบ้าง เคยมี เขาอยู่มาขอโฉนด ที่ดิน เคยมีบ้างใช่ไหมอ๋อโฉนดที่ดิน ที่ดินกี่ไร่ได้ไหม ที่ดินของ

ของแม่นี่แหละบอกว่าเพราะนั้นเขาเคยหลักไป

ไปจำนอง ค่ะ

แล้วเขามาเก็บไว้เอง

มิวอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่ส่งมาในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ส่งเข้ามาเยอะมาก
ว่าแบบนี้คุณพ่อต้องสู้คดี ว่าเป็นการป้องกันตัวนะ อืม
ตำรวจสพทุ่งสงศ์แจ้งข้อหาในจำเนียนก็คือผู้เป็นพ่อนะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายล่าสุดญาติมาขอประกันตัวแล้วค่ะ
ตำรวจให้ประกันตัวนะคะก็คือให้ปล่อยตัวไป
ก็เชื่อว่าพ่อน่าจะสู้คดีในลักษณะของการป้องกันตัวค่ะ